มันมีรายงานข่าวว่าที่ฮ่องกงเนี่ยนะฮะ
คุณธนทรจึงรุ่งเรืองกิจประธานคณะก้าวหน้าเนี่ย
ไปพบคุณทักษิณมาด้วย
แต่คุณช่อพันนิกาก็ออกมาปฏิเสธใช่ไหม

บอกคุณธนทรก็ยังอยู่เมืองไทยเนี่ย

แต่คุณธนทรยังไม่ได้ออกมาพูดอะไรนะครับ

ทีมข่าวไทยรัฐทีวีเราได้ข้อมูลจากแหล่งข่าวนะครับ
บอกว่าคุณธนทรประธานคณะก้าวหน้า ไปฮ่องกงจริง ๆ นะฮะ
เดินทางไปก่อนหน้าวันคล้ายวันเกิดคุณทักษิณ ยี่สิบหก กรกฎาคม
โดยเดินทางไปเมื่อ ยี่สิบสี่ กรกฎาคมนะครับ
ด้วยเที่ยวบินนี่ฮะ สายการบินคาเท่แปซิฟิก ซี เอ็กซ์ เจ็ดศูนย์ศูนย์
ออกเดินทางจากท่ากาศยานสุวรรณภูมิ ไปยังสนามบินฮ่องกง
แล้วกลับมาเมืองไทยยี่สิบห้ากรกฎาคม
จากสนามบินฮ่องกงมาถึงสนามบินสุวรรณภูมิ
นี่นะฮะซึ่งเป็นการบินไปฮ่องกงก่อนที่คุณอุ้งอิ๊งจะโพสต์เรื่องการกลับบ้านของคุณทักษิณ
เพราะว่าคุณอุ้งอิ๊งเนี่ยโพสต์เมื่อวานนี้ คุณทักษิณเองก็วีดีโอคอลมาคุยกับแฟนคลับเมื่อวานนี้

ใช่ไหมฮะเอาเป็นว่าคุณธนทรเนี่ยไปยี่สิบสี่กลับยี่สิบห้า
คุณทักษิณและคุณอุ้งอิ๊งคอนเฟิร์มยืนยันเรื่องที่คุณทักษิณจะกลับประเทศไทย
แหล่งข่าวบอกว่าคุณธนาธรประธานคณะก้าวหน้าเนี่ยเป็นคนแรกเลยนะฮะที่ไปเจอคุณทักษิณที่ฮ่องกง นะ
ซึ่งวันนั้นก็มีอีกหลายคนที่มา คุณชูวิทย์เขาก็เปิดเผยภาพของเขาชุดหนึ่งใช่ไหม ค่ะ

นี่คุณธนทรก็ไปคุยเป็นคนแรกคุยกับคุณทักษิณคำถามคือคุยอะไรกัน
แล้วมันเกี่ยวข้องกับการจัดตั้งรัฐบาลในในประเทศไทยยังไงนะครับ
มันมีกระแสนะครับบอกว่าดีลลับที่ว่าเนี่ยมันคือสูตรสมการตั้งรัฐบาล ที่ไม่มีก้าวไกลและไม่มีลุง
ที่คุณธนทรไปคุยกับคุณทักษิณเนี่ยเพื่อแบบเอาไงเอายังไงกันดีเอากันให้จบ

ถูกต้องฮะ โดยพรรคก้าวไกลเนี่ย พร้อมจะเป็นฝ่ายค้าน คือตอนนี้ก้าวไกลกับเพื่อไทยเนี่ยเหมือนกับมัน มันมึนตึงไปหมดใช่ไหมมัน ค่ะ

มันไปต่อก็ไม่ได้ถอยหลังก็ไม่ได้ไม่รู้จะยังไงกันดี
นี่ฮะท่ามกลางกระแสข่าวที่ก้าวไกลที่ก็ตอนนี้ก็ให้เพื่อไทยขึ้นมาเป็นแกนนำแล้วใช่ไหม
เพื่อไทยก็จะไปทางไหนก็คุยกับใครมันติดล็อกไปหมด
เพราะฉะนั้นมันเลยเกิดการคุยกันเกิดขึ้นระหว่างคุณธนทรกับคุณทักษิณที่ฮ่องกง
อันนี้ตามตามรายงานข่าวนะ แล้วก็ มีการ พูดกันและเคลียร์กัน
คุณธนทรเนี่ยก็บอกว่า ในส่วนของก้าวไกลเนี่ยคงไม่สามารถที่จะถอยหรือว่าเลิกเรื่องมาตราหนึ่งหนึ่งสองได้
แต่เป้าหมายหลักของเขาเนี่ยคือขั้วอำนาจเก่าต้องไม่กลับมา ต้องปิดสวิตช์สามปอ ค่ะ
ไม่มีทั้งสองลุงเพราะฉะนั้นเพื่อให้มันไปต่อได้เนี่ยค่ะ

ก้าวไกลจะถอยไปเป็นฝ่ายค้านให้
เพราะไม่สามารถเลิกเรื่องหนึ่งหนึ่งสองเป็นสิ่งที่หาเสียงกับประชาชนเอาไว้ด้วยเนี่ยนะฮะ ค่ะ
แต่ถ้าจะให้โหวตให้คนของเพื่อไทยที่มาจัดรัฐบาลเนี่ยเป็นนายกเนี่ย
คั่วรัฐบาลที่เพื่อไทยจะมาทำแล้วไม่มีก้าวไกลเนี่ยนะฮะ
ต้องไม่มีทั้งพลังประชารัฐและรวมไทยสร้างชาติ
เพราะฉะนั้นมันก็เลยเป็นสมการตรงนี้นะครับ
กระแสข่าวก็คือเพื่อไทยจะจัดตั้งรัฐบาลโดยมีภูมิใจไทยเข้ามา
มีชาติไทยพัฒนาเข้ามานะมีชาติพัฒนากล้าเข้ามา
แล้วจะมีประชาธิปัตย์เนี่ยเข้ามาด้วย คือในซีกของฝ่ายค้าน ค่ะ
จะมีแค่ก้าวไกลพลังประชารัฐและรวมไทยสร้างชาติ
อาจจะมีพักเล็กอื่นบ้างอีกสักพักสองพักนะครับ
โดยทางก้าวไกล ที่จะเป็นฝ่ายค้านเนี่ยยินดียกมือโหวตนายกให้กับ
แคนดิเดตจากทางเพื่อไทยด้วย แต่เรื่องกระแสข่าวที่ว่า
คุณธนทรบินไปเจอคุณทักษิณไปคุยกันที่ฮ่องกงเนี่ยนะฮะ

คุณธนทรประธานคณะก้าวหน้านะครับนี่ปรากฏตัวที่
ชั้นสองแล้วก็เดินเข้าอาคารนี่จังหวะตรงนี้นะครับ ค่ะ
นักข่าวตอนนั้นยังตะโกนถามนะเมื่อวานเนี่ย บอกอ่าได้ไปมาไหม
ได้ไปมาไหม คุณธนทรก็ยิ้มยิ้มให้แล้วก็ไม่ได้ตอบนะฮะ
แล้วก็เดินเข้าไปเลยนะครับในตึกนะครับอ่าเดี๋ยวดูตรงนี้หน่อยนะฮะ
ดูคลิปตรงช่วงที่คุณธนทรเนี่ยได้เจอนักข่าวหน่อย ไปมาไหมคะ
ขณะเดียวกันนะครับท่านผู้ชมครับเมื่อวานนี้คุณช่อพันนิกาวานิชนะครับ
แก่นำคณะก้าวหน้าก็ออกมา ยืนยันนะฮะบอกว่าคุณธนทรอยู่เมืองไทย
แล้วก็อยู่ที่กรุงเทพนะครับ อย่างไรก็ตามเนี่ยเขาก็มีคนไปหาไฟล์เที่ยวบินต่างมา
แล้วก็บอกว่าวันที่ยี่สิบหกก็ใช่เมื่อวานเนี่ยคุณธนทรอยู่กรุงเทพ
แต่ไปมาตั้งแต่ยี่สิบสี่แล้วกลับมาเมื่อยี่สิบห้านี่ ฮะ ค่ะ